เรื่องของพ่อปู่ฤษีตาไฟที่ศรีสะเกด
แต่ว่าก็ถูกแจ้งข้อหาที่ไปล่วงละเมิด
คือตอนนี้ได้รับการประกันตัวออกไปแล้วนะครับ
แต่ก็ถูกแจ้งข้อหาไว้นะครับเรื่องของการข่มขืนเด็กสาวเนี่ยนะครับ
อย่างไรก็ตามมันมีรายงานข่าวออกมาเมื่อวานนี้บอกว่า
นายสุรสิทธิ์พลศักดิ์นะครับหรือว่าร่างทรงปู่ฤษีตาไฟนะครับ
วัยเนี่ยนะฮะสามสิบกว่าสี่สิบเนี่ยคนนี้นะครับ
บอกว่ารายงานข่าวบอกว่ายอมรับสารภาพแล้วว่าไปล่วงละเมิดทางเพศเขาจริง

ตกลงทางครอบครัวเขายืนยันว่าไม่นะฮะไม่ได้สารภาพว่าไปล่วงละเมิดเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีนะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่อำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสเกต
ไปที่บ้านของร่างทรงปู่ฤษีตาไฟนะครับ
เพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดี
วันนี้ก็เงียบแล้วฮะไม่เจอตัวนายสุรสิทธิ์ด้วยนะครับ
ก็เจอแม่นะฮะแม่ก็วันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ
แต่สีหน้าก็ดูกังวลไม่ขอให้ข้อมูลเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าสภาพจิตใจเนี่ยย่ำแย่มากไม่อยากให้ข้อมูลอะไรแล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าที่มีการไปเสนอข่าวสารว่าลูกชายเนี่ยยอมรับสารภาพแล้ว
ว่าไปล่วงละเมิดทางเพศเขาเนี่ยยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ

ผู้ใหญ่ก็พูดมาในฐานะที่เขาเป็น หัวหน้าหมู่เก้าใช่ไหม
คือเมื่อวานเนี่ยเราก็นำเสนอข้อมูลจากทางแพทย์นะฮะ
ท่านบอกว่าเรื่องของเส้นประสาทของระบบร่างกายกับอวัยวะเพศ
พิการเป็นโปรลิโอแบบนี้ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ
ทีนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วตกลงนายสุรสิทธิ์ร่างทรงปู่ฤษีเนี่ย

สามารถช่วยตัวเองได้ขนาดไหนวันที่ไปโรงพักแล้วก็ทุกคนเห็นถึงขั้นแบกกันไปเนี่ยนะ
จะทำให้ลักษณะดูเหมือนกับว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยหรือเปล่า

เราก็ไปถามญาติญาติเขานะครับผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามถามนะครับ
ซึ่งทางญาติญาติเขาบอกว่าก็คือตอนนี้เครียดกันทั้งครอบครัวเลยนะ
เพราะว่าข่าวสารมันบิดเบือนออกไปแล้วก็ทำให้ทางครอบครัวเขาเสียหาย
หาว่าแกล้งเป็นโปรลิโอแบบเป็นไม่ได้มากแต่ว่าให้ดูเป็นหนักบ้างละ
หาว่าสารภาพแล้วบ้างล่ะว่าไปข่มขืนเด็กสาววัยสิบเจ็ด
ยืนยันว่านายทวีเนี่ยเป็นคนมารับไปไปทำพิธีที่รีสอร์ท
แล้วตอนนี้ก็ยังติดต่อนายทวีไม่ได้เหมือนกัน
มันทำให้เราได้รับความเสียหายเหมือนกันนะเพราะว่า
จริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้น
แล้วอยู่คุณเปิดลักษณะแบบนี้
เขาเข้าใจผิดว่าทางเราเนี่ย ยอมรับว่ามีการทำ

คือตอนนี้ในทางคดีเนี่ยผมให้การปฏิเสธทั้งสิ้น

ยังไม่ได้ให้รายละเอียดเลยว่าอะไรเหมือนตามที่สื่อให้ให้ข่าวออกมา
ถามว่าสภาพจิตใจเขาก็มันก็ยังอันนี้นะ
เพราะว่าตัวเขาเองจริงแล้วเนี่ยในความรู้สึกของเขาเนี่ย
การเราแม้แม้เราเองซึ่งเป็นคนใกล้ชิด เวลาคุยกันยังแทบจะไม่รู้เรื่องรู้ภาษากัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าคนอื่นเนี่ยจะสามารถสื่อความหมายได้เหรอ
แล้วส่วนนายที่พาไปอะ
ตอนนี้ผมติดต่อไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้อะไรกันไม่ได้ทั้งสิ้นเลย
มันไม่มีใครทราบข้อที่จริงว่า จะมีแบบไหนยังไงก็คือต่างคนต่างคิดแหละตอนนี้
ส่วนข้อมูลจากตำรวจสพเมืองศรีสเกตนะคะ
ก็บอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุก็เรียกตัวคนที่อ้างว่าเป็นร่างทรงปู่ฤษีคนนี้นะคะ
มาสอบปากคำเจ้าตัวก็ยอมรับว่าได้ทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้กับเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีจริงๆ
ปฏิเสธเรื่องข่มขืนนะคะอ้างว่าฝ่ายผู้หญิงเริ่มก่อน
ความสัมพันธ์กันทั้งหมดสี่ครั้งครั้งละยี่สิบนาที
ตำรวจบอกว่าสิ่งที่ต้องถามเพื่อประกอบสำนวนคดีอันนี้ต้องถาม
ตำรวจถามเรื่องอวัยวะเพศ ปู่ฤษีบอกว่ายังใช้การได้ตามปกติ
ส่วนสาเหตุที่ทำพิธีสะดอกเคราะห์ถึงสี่ครั้งปู่ฤษีก็อ้างว่าเพราะฝ่ายหญิงมีเคราะห์กรรมเยอะ
พนักงานสอบสวนก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะว่าสภาพร่างกายของปู่ฤาษีเนี่ยตอนที่สอบสวนเนี่ยนะ ครับ
ถ้าตำรวจหรือว่าถ้าคนไปคุยกับเขาแบบสนุกสนานเนี่ย ปู่ฤาษีจะพูดได้ดีนะ
คือพูดได้คล่องแล้วก็หน้าตาไม่บิดเบี้ยวด้วยนะคือจะไม่เหมือนกับตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์
ฤษีจะพูดได้แบบเป็นคำเปล่งเสียงออกมายากอะไรแบบนี้
แล้วยิ่งถ้าถูกจี้ถามเยอะเนี่ยเหมือนกับเครียดหน้าตาจะบิดเบี้ยวแล้วมือจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
พอตำรวจ พอตำรวจให้ลองจับปากกา ก็จับเขียนได้นะ จับเขียนได้แต่ไม่เหมือนกับคนปกติไม่แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะนะคะ วันที่มามอบตัววันแรกใช่ไหม อ๋อเหรอ
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหาไปนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นข้อหาพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปี
แต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเสียจากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุสมควรเพื่อการอนาจาร
และข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่นนี่คือข้อหานะคะ แต่ว่าเบื้องต้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่ ครับ
ก็ยังเป็นข้อมูลเดิมก็คือเขาก็ยืนยันว่าเขามีความสัมพันธ์ด้วยแต่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่ม ค่ะ
แต่ว่าคนก็ติดใจสงสัยอยู่นะฮะ
โดยเฉพาะประเด็นของนายทวีที่พาเด็กสาววัยสิบเจ็ดไปทำพิธีสะดอกเคราะห์กับปู่ฤษี
แล้วคืนวันเกิดเหตุนี่ก็เปิดห้องสองห้องนายทวีวันนี้ตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำ
ตัวเองก็อยู่ห้องหนึ่งกับลูกสาวบอกว่าปู่ฤษีอยู่ห้องหนึ่งกับเด็กสาววัยสิบเจ็ด
ก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเนี่ยแต่ทีนี้มันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นอะ
ถ้าปู่ฤษีบอกว่าก็ไม่ได้ข่มขืนแต่ว่าเด็กทำเองเด็กเองก็บอกว่าถูกข่มขืน
แล้วนายทวีเนี่ยเอ๊ะตกลงไปทำอะไรยังไงกับเขาหรือเปล่าเนี่ยนะวันนี้ตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำนะครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช้เวลาอยู่เจ็ดชั่วโมงกว่านะ
ก่อนที่นายทวีจะออกมาเปิดเผยนะครับยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย
แต่ว่าพิมพ์ข้อความเนี่ยไม่ได้ ส่งก็พวกส่งพวกสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้ส่งได้
ตอนนี้ก็คือเขาก็สอบ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุนั่นแหละ ผมก็ให้ข้อมูลไปหมดแล้ว ผมตอนนี้ก็คือ จบตรงผมที่จบไปแล้วเขามาสอบผมใน ครับผม ครับ
ฐานะพยานครับตั้งแต่แรกก็ไม่ได้มีการแจ้งความผมได้พูดในสิ่งที่อยาก
พูดก็สบายใจแล้วเบาตัวแล้ว แล้วพี่อันนี้แล้วทำไมตอนแรกตอนแรกตอนแรกที่พี่ทวีออกมาให้ข้อมูลทำไมตอนแรกไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้ตอนแรกเรามีความเชื่อมั่นใน ส่วนของ ฤาษีพ่อปู่ฤาษี
ยังไงล่ะก่อนหน้าที่ผมจะปรากฏตัวนี้ก็
ข่าวก็เล่นผมหนักพอสมควร

ผมกลายเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยสังคมไปแล้ว
ตอนนั้นนะ โอ้ยก็รู้จักมาตั้งแต่ สองปีที่แล้วก็ขาดการติดต่อมา
คุยใหม่ตอนที่จะมาทำพิธีให้ลูกสาวผมนี่แหละ

ผู้เสียหายคนหนึ่งด้วยเพราะว่าลูกผมก็ร่วมพิธีเหมือนกัน ผมไม่รู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยถ้ารู้ผมไม่อันนี้เด็ดขาด ว่าเขาเล่นไลน์เล่นเฟซเนี่ยอันเนี้ย โอ้เล่นครับ เล่นเราต้องยอมรับเพราะว่าตรงนี้มันตรวจสอบได้ใช่ไหมล่ะ จะไป ครับ
หลอกว่าไม่ได้เล่นไม่ได้หรอกเพราะว่า มันทางอันนี้เขาก็ศูนย์ข้อมูลเขาต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม
ของไลน์ คือเขาพิมพ์เองเลยใช่ไหมครับ?
ไม่เขาไม่ได้พิมพ์ท่านท่านพิมพ์ไม่ได้หรอกเพราะว่ามือเป็นอย่างนั้น
สติ๊กเกอร์เอาพูดลักษณะนี้แหละแต่ว่าก็จะพูดรู้เรื่องนะ
พูดสัก สองสามคำเป็นรวมเป็นประโยคได้ล่ะ
คนที่อยู่ด้วยบ่อยๆก็จะพอฟังออก
แต่ว่าคนนานๆไม่เคยเห็นแล้วไปฟังแล้วฟังไม่ออกหรอก
จริงเขาขึ้นไหวได้ไหมเดินเองได้ไหม
เขาก็เดินได้อยู่เดินเข่าเนอะ เดินเข่า
แล้วก็ถ้าความสูงระดับนี่ก็พอไหวอยู่ พอข้ามได้อยู่
ที่ว่าเขาเป็นล้มลุกตอนแบบเหมือนคล้ายตุ๊กตาตอนมาหาตำรวจเนี่ยเขาเป็นแบบ
เขาอาจจะโดนกดดันดันหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็พอไปได้มาได้อยู่ระยะใกล้
ที่แล้วมาที่ผมทำพิธีก็คือผมอยากให้ลูกมีที่ยึดเหนี่ยวเท่านั้นแหละ

กว่าคอมเมนต์มั้งที่เราเท่าที่ดู
ก็ ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ถือว่าไม่ไม่ไม่ติดใจถือสาหรอกนะ
แต่ว่าเขาขอความเห็นใจหน่อยว่า ก่อนที่จะคอมเมนต์ก่อนจะอะไรออกไปนี่
ก็ขอให้ข้อมูลที่รับมาแล้วมันครบด้านหน่อย
นายทวีเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาอะไร
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้น
คดีก็คงต้องไปต่อกันที่ชั้นศาลแล้วล่ะ
เพราะว่าถูกแจ้งความเรียบร้อยสำหรับนายสุรสิทธิ์หรือว่าปู่ฤษีนะครับ